บ้านที่ภูเก็ตบอกว่าเห็นผีค่ะผีสามตัวมาเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ที่วัดไม้ขาว
จริงหรือเปล่าปรากฏว่าไปตรวจสอบเพิ่มเติมไม่ใช่นะคุณผู้ชมเป็นชาวรัสเซีย
คือเขาไม่สามารถกลับไปที่บ้านเกิดเขาได้เขาก็เลยนี่แหละค่ะ
มาอาศัยที่ตั้งศพของวัดไม้ขาวเนี่ยเป็นที่หลับนอน
ชาวบ้านไปเจอกลางค่ำกลางคืนก็นึกว่าผีนะคะ
แล้วเรื่องนี้ถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์
ในโลกออนไลน์เขาระบุบอกว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียตกค้างที่ภูเก็ต
หลังจากที่ภูเก็ตเขาประกาศปิดเกาะถูกไหม
แถมยังเงินหมดไม่มีใครมาดูแลจนต้องไปพักที่นี่แหละค่ะ
เมนของวัดไม้ขาวล่าสุดนะคะผู้ใหญ่บ้านตำบลไม้ขาว
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบแล้วเป็นชาวต่างชาติสามคน
อยู่ที่อาคารตั้งศพหลังเก่าติดกับเมนวัดไม้ขาวค่ะ
คือตอนที่ไปนะมีอะไรนะเต็นต์นี่เต็นต์เต็นต์
มีเตาแก๊สปิ๊กนิกมีมาม่ามีปลากระป๋อง
มีผลไม้ขนมปังน้ำดื่มเทียนไขไม่มีไฟฟ้าใช้ไง
เลยต้องจุดเทียนไขแบบนี้นะคะ
ทีนี้สอบถามชื่อทั้งสามคนทราบชื่อคือ
คนแรกนายนิโคไลซ์ชาโรปอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนที่สองนางสาวโซเปียชาวรูว่าอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนที่สามก็คืออเล็กซ์ไซต์กาลีฟอายุสามสิบเอ็ดปี
ทั้งหมดอย่างที่บอกไปเป็นชาวรัสเซียค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเล่าบอกว่าทราบเรื่องนี้มาจากชาวบ้าน
ตอนแรกชาวบ้านบอกว่าเห็นมีผีสามตัว
มาเดินวนเวียนอยู่ข้างเมนช่วงค่ำ
ก็เลยคิดว่าเป็นผีเชิญหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบหน่อยที่สุดแล้วเห็นทั้งสามคนเนี่ย

เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ลำบากมาก
ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำปลาปลา
ก็รับประทานเนี่ยก็กินได้อะไรอะปลากระป๋องมาม่า

จากว่าประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ก็เลยทำให้สายการบินยกเลิกเที่ยวบินกลับ
กลับประเทศไม่ได้ประกอบกับไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว
เช่าโรงแรมจะเอาเงินที่ไหนไปเช่าเล่า
ก็เลยต้องมาพักอาศัยแบบนี้ค่ะ
เราไปสอบถามนางสาวจีดาภาชัยสุวรรณอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเห็นข่าวว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
มาป้วนเปี้ยนอยู่ที่วัดเนี่ยในโซเชียลก็เลยอยากช่วยเหลือด้วยความประทับใจค่ะคุณผู้ชม
อ่าชาวบ้านก็เอามา เนี่ยข้าว กล่อง สามกล่อง กลับมา โอ้ย เอาข้าวกล่องไปให้อะ เฮ้ย มาหลายคน เลยเอามามาหลายคนเลย
มาให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียทั้งสามคนค่ะ
หนึ่งในนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียบอกว่าคือทุกคนเนี่ยน่ารักหมดเลยน่ารักหมดเลย
อยากไปที่อื่นแล้วพร้อมกับกล่าวชื่นชมน้ำจิตน้ำใจของคนไทย
ที่เห็นคนตกทุกข์ได้ยากแบบนี้คือคนจากบ้านเกิดเมืองนอนแล้วมาตกทุกข์ได้ยาก
คุณนึกออกไหมเวลาใครเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยโอ้โหอย่างกับเทพเจ้าอะนึกออกไหม
แต่เขาก็กักตัวเองนะนักท่องเที่ยวเขาก็อยู่เต็นต์อยู่วัดก็ว่ากันไปนะ
นอกจากอาหารเมื่อสักครู่มีทิชชู่ด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ
เอาไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวกันไปนะครับไม่ใช่ผีนะครับชาวบ้าน นักท่องเที่ยว นะครับ นักท่องเที่ยว